ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะฮะเรายังคงเกาะติดความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ถ้ายังจำกันได้สสเต้มงคลกิจ ค่ะ
สุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย ก่อนหน้านี้ออกหากล้องวงจรปิด
ไม่เคยเว้นวัน ใช่ค่ะแล้วก็ได้ภาพได้คลิปมาโอ้โหเป็นร้อยร้อยคลิป
ก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวคงต้องยุติตรงนี้ไปก่อนแต่ยังตามคดีอยู่นะ
และล่าสุดเนี่ยวันนี้เขาลงพื้นที่อีกครั้ง ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา
หลังจากเมื่อวานเนี่ยไลฟ์ ไปหาบังแจ็คที่สหรัฐ ค่ะ
นี่สสเต้ไว้เนี่ยไปกับทนายกฤษณะด้วยนะฮะที่ปรึกษากฎหมายของทางพรรคไทยศรีวิไลนะครับ
เพราะต้องการไปหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ
ผ้าลูกไม้สีขาวที่ติดตัวคุณตังโมไปวันที่ไปล่องเรือสปีดโบ๊ท
กุมภาพันธ์หรือไม่ เมื่อวานบังแจ๊กเนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้มาแล้วนะ
นอกจากมีคราบสีแดงคล้ายคราบเลือดเนี่ยยังมีพวกเศษใบไม้ติดอยู่ด้วย
จะเป็นใบหูกวางจากต้นหูกวางแถวแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า นี่สสเต้นะฮะกับทนายกฤษณะ
อดีตทนายแม่เนี่ยนะฮะ ลงเรือไปเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ต้องตามไปดูกันหน่อยแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
ล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยาต้องการไปหาหลักฐานเพิ่มเติม คุณมงคลกิจบอกว่าก็อย่างเช่นพวกใบไม้หรือว่าเศษทราย
ที่มันติดอยู่บนผ้าลูกไม้สีขาวของคุณแตงโม ตอนที่ตกเรือเสียชีวิตนี่นะ บางแจ๊กเขาอ้างว่าเจอแล้ว
คือคุณมงคลกิจเนี่ยบอกนะฮะบอกว่าทนายกฤษณะ ชวนมาสำรวจทรายกับใบไม้ที่ติดที่ผ้าของคุณแตงโม
เพื่อช่วยหาความยุติธรรมให้กับคุณตังโม
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมงคลกิจก็เคยบอก
เชื่อว่าผ้าลายลูกไม้ที่ผูกเอวคุณแตงโมไป
แล้วเห็นภาพในวันที่เขาไปร่องเรือเนี่ย
มันอยู่ใกล้กับช่วงต้นขาด้านใน
ขาขวาที่มีบาดแผลใหญ่
มันอาจจะ บ่งบอกได้ถ้าเกิดจะมีการทำร้ายอะไรกันเกิดขึ้น
มีคราบเลือดแบบไหนมีรอยกรีดรอยตัดรอยขาดอะไรยังไงไหม
ทีนี้วันนี้เนี่ยคุณมงคลกิจบอกกับนักข่าวนะฮะ
บอกว่าเรื่องผ้าที่บังแจ๊กเขามีอยู่
ไม่ขอยืนยันว่าจะเป็นของจริงหรือไม่

บอกผมไม่ขอยืนยันว่าจะเป็นของจริงหรือไม่
เพราะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อผ้ามาถึงประเทศไทย
เมื่อวานนี้สสเต้บอกกับเราบอก
เดี๋ยวผมจะไปรับเองเดี๋ยวไปทำวีซ่าก่อน
วันนี้สสเต้บอกคงไม่ได้ไปแล้วล่ะ
ที่สหรัฐเนี่ยเพราะติดปัญหาเรื่องการทำวีซ่า
คำถามก็คืออ้าวแล้วจะได้ผ้ามายังไงล่ะ
สสเต้บอกเดี๋ยวให้บังแจ๊กเขาส่งมาก็แล้วกันนะ
แล้วให้ส่งไปให้นู่นเลยฮะไปให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เลย
แล้วก็คณะกรรมธิการของคุณหญิงหมอเลยที่วุฒิสภาฮะ
คาดว่าใช้เวลาสักสัปดาห์หนึ่งผ้าน่าจะถูกส่งมาถึง
เมื่อวานนี้เราก็ไม่รู้ว่า ผ้าที่เราผ้าผ้าที่คุณแจ็คได้มาไม่รู้ว่าเป็นผ้าจริงหรือผ้าปลอมถูกป่ะ
เราก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้จนกว่าผ้านี้จะส่งมอบไปที่
กรรมธิการของวุฒิสภาที่คุณหญิงหมอ
ดูแลอยู่แล้วก็ส่งไปให้ที่ กระทรวงยุติธรรม

คือตรวจสอบค่า พี เอส ของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา

แล้วก็ตรวจสอบ รอยคราบเลือด
ว่ามันคราบเลือดมันมันใช่ไม่ใช่ยังไงถูกป่ะ
เราก็เราก็ยังไม่ทราบก็ต้องรอรอตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมงคลกิจยืนยันนะฮะว่า
ยังไม่ขอยืนยันว่าของจริงหรือของปลอม

หลังจากเมื่อวานตอนไลฟ์นี่โอ้โหตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะเพราะเอาจริงนะคะคนไม่เชื่อเยอะค่ะ
ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นของจริงอะค่ะ
เมื่อวานตอนไลฟ์นี่โอ้โหทั้งคุณมงคลกิจทั้งทนายกิจสนะแบบตื่นเต้นมาก

แต่วันนี้บอกยังไม่ขอยืนยันนะ
ว่าของจริงหรือของปลอมแล้วให้บางแจ๊กส่งมาเอง

สเต้บอกให้ส่งมาเองก็แล้วกันผมทำวีซ่าไม่ได้

แล้วบังแจ๊กเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยงง

แล้วทำไมผ้ายังดูขาวอยู่เลยเนอะ

แล้วถ้าจมลงไปมันควรจะเปื่อนโครนเปื่อนอะไรสี
มันไม่น่าจะแบบ จะยังขาวแบบนี้อะไร คมๆ
นี่บอกมีใบมงใบไม้ติดนี่ร่วงมาเลยนี่เห็นไหมฮะ
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษากฎหมายของทางพักไทยศรีวิรัยเนี่ย
บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขายังนำรูปของคุณแตงโมเนี่ยพกติดตัวไว้ตลอดเวลานะ

เหมือนกับตอนที่มาทำคดีตั้งแต่แรกตอนที่ยังเป็นทนายแม่อยู่เนี่ยนะฮะ
ยังมีกำลังใจในการทำงานทุกวันในการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณตังโม
วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปดูท่าทรายแต่ละจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ว่าอาจจะมีหลักฐานอะไรให้ได้บ้างหรือไม่
อย่างเช่นใบไม้ที่ติดอยู่กับผ้าลายลูกไม้ของคุณแตงโม
ว่าจะยังมีเหลืออยู่หรือไม่ ขอเอาน้องแตงโม นะครับมาโชว์ให้อีกครั้งหนึ่งก็ยังอยู่ในกระ
ด้านหลังผมนี้ตลอดนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่สูตรมา
วันนี้พระเจ้านะครับ

ก็ถือว่าเป็นชาวคริสต์ท่านหนึ่งนะครับ
ที่จะพาน้องโมไปกับผมอีกวันนี้นะครับ

ซึ่งได้พูดคุยกับ ทางพี่เต้เมื่อวานนี้

คำว่าสงสัยเป็นเรื่องกับผมทุกที
แต่ยังไงก็ถือว่าผมทำงานแบบซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
อ่าจากนั้นเขาก็ลงเรือกันค่ะนะฮะ
ล่องเรือจากสะพานพระรามห้าไปท่าเรือพิบูลสงครามนะครับ
เป็นจุดแรกเลยนะนี่พอไปถึงเนี่ยจุดนี้เนี่ยสสเต้ จอดเรือขึ้นไปจุดธูปนะฮะ
เป็นจุดที่มีการวางดอกไม้แสดงความอาลัยให้คุณตังโมฮะ
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตรงนี้นะครับ
จุดทูบตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปต่อนะครับ
ล่องเรือต่อไปที่ แถวแถวท่าทรายนะฮะ
เป็นลักษณะท่าทรายตรงข้ามกฟผเป็นเนินแบบเนี้ย เนี่ย ค่ะ
จุดเนี้ยสสเต้ไปเก็บใบหูกวางมาด้วยนะฮะ บอก
ขอเอาไปเป็นตัวอย่างหน่อยอ่าว่าจะเหมือนกับที่
มันติดอยู่กับผ้าที่บังแจ๊กโชว์เมื่อวานหรือเปล่า
นี่ทนายกิจสนะก็ลงไปด้วย
โอ้โหนี่ฮะ
ใบหูกวางตรงนี้เสร็จเนี่ยก็ไปต่อ

คือจะมองในความทุ่มเทของทั้งคู่ก็ได้นะ
สสเต้กับทนายกฤษณะก็ดูสิก็ทุ่มเทไหมล่ะ

แต่ว่าไอ้ตอนกล้องวงจรปิดคนก็
แหมมันต้องหาใช่ไหม
ใช่แต่พอมันมาตั้งแต่เรื่องขอนไม้บ้างล่ะ
ครับ อ่าแล้วมันก็มาเรื่องนี้ที่คนไม่ค่อยจะเชื่อว่ามันคือผ้าของคุณตังโมอะ

แล้วเศษใบไม้ที่มันหลุดจากผ้าที่บางแจ๊กเขาเอามาโชว์
ที่เขาไลฟ์กับสสเต้กับทนายกิจสนะเมื่อวาน

นี่ทนายกิจสนะแกเอาไปนี่โอ้โหใบเบอร์เลอร์เลย อืม
ยังเขียวอยู่เลย ลองไปเทียบดู
จะไปดูใช่ไหม ค่ะก็ก็พยายามก็ทุ่มเทแหละ

โดยลงเรือไปสำรวจบนฝั่งด้วยนะครับ
แล้วก็ไปเอาใบต้นทองกวาวแห้ง

ใบต้นทองกวาวแห้งที่ตกอยู่ที่พื้น
หลังจากชาวบ้านบอกว่าต้นเนี่ยมันถูกตัดทิ้งไปแล้ว

แต่ใบมันก็ใหญ่ ใช่ หรือ
อันนั้นจะอาจจะเป็นเศษของใบไม้ ที่ว่ามันอยู่ติดกับผ้าที่บางแจ๊กเอามาโชว์
นี่ฮะ คือสสเต้เขาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับ ใบไม้ในในเฟสไลฟ์กับบังแจ็คเมื่อวานนะครับ
ก็เลยคาดว่าใบไม้นี้มีความใกล้เคียงกับที่นี่ฮะ
กับภาพที่บังแจ๊กเอามาเปิดเผยคงไม่ใช่ใบไม้จากใบต้นหูกวาง มันคง
ใบทองกวาวอ่า เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ท่าเรือวัดลุ่มคงคาราม
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ถามว่าไปหาอะไร
ไปหาฝักต้นทองกวาว แต่ไม่เจอ ค่ะ ค่ะ
คือสสเต้เขามองประมาณว่าถ้าเจอใบไม้ในผ้าลายลูกไม้ของคุณตังโม
นั่นเท่ากับว่ามันก็ต้องมีต้นไม้ที่เป็นที่มาของใบอยู่แถวนั้น
แล้วมันอาจจะมีการมาจอดลงจอดเรือ แล้วมาทำร้ายอะไรกันหรือทำอะไรกัน
จนคุณตังโมตกเรือหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนี่แหละประมาณอย่างนั้น
เลยจะต้องหาต้นให้เจอ ตรงนี้ไม่เจอนะฮะวัดลุ่มคงคาราม
ก็ไปต่อลงเรือไปที่ท่าเรือวัดค้างคาว
เพื่อจะไปหาฝักต้นทองกวาวให้ได้
ก็มีการวิคงวิเคราะห์ไปตลอดทางนะครับ
หารือกันว่าเอ๊ะใบที่มันจะใกล้เคียงกับใบแบบนี้เนี่ย

พี่เต้เขาบอกมันมีใบเมเปิ้ล

ตามภาพถ่ายที่ทีมงานเนี่ยเคยส่งมาให้ดูด้วย
ส่วนที่ท่าเรือวัดค้างคาวไม่มีนะฮะต้นทองกวาวฝักต้นทองกวาวไม่เจอ
ต้นเมเปิ้ลจะมีหรือเปล่า เอ้า
จากนั้นก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำสองจุด คือจุดประตูระบายน้ำคลองบางกรวยหนึ่ง
เป็นจุดที่เจอขอนไม้ที่พี่เต้เขาบอกครับตอนนั้นน่ะนะ
ที่ว่าคือคุณแตงโมว่ายน้ำหรือว่าลุงนิดเขาบอกขอนไม้อะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำคือฝั่งตรงข้ามที่
ใกล้เคียงกับจุดที่คุณตังโมตกเรือ ถามว่าจะเอาไปทำอะไร
ล้วงกันอย่างนี้เลยนะ เพื่อจะไปเก็บตัวอย่างน้ำปึ๊บขึ้นมาเนี่ย
กรอกน้ำขึ้นมา เพื่อจะเอาไปตรวจค่า พี เอช
ความหนาแน่นของน้ำแล้วจะเอาไปวัดความละเอียด
ของเม็ดทรายในโครนในศพของคุณแตงโมด้วย

คุณหญิงพรทิพย์แล้วก็คณะกรรมธิการของวุฒิสภา
ที่คุณแม่เคยไปร้องเอาไว้แล้วถอนเรื่องไปแล้วเนี่ย
เพื่อให้เขาตรวจสอบต่อเพราะเขายังยืนยันเขาเดินหน้าตรวจสอบต่อ
จากนั้นสสเต้นะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามีข้อมูลออกมาจากร้อยตรีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่า ผ้าลายลูกไม้ ที่บังแจ็ คเขาเอามาแสดงเนี่ย นะ เขาเรียกว่าเป็นการหา หาหลัก ฐานใหม่ ในการร้อง
ยังติดอยู่กับร่างคุณตังโมมันหายแต่ผ้า

เนี่ยเพราะฉะนั้นทางคุณธนกฤษเนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่ใช่หรอก

ที่ศพคุณแตงโมที่มีผ้าผูกเอวลายลูกไม้ติดอยู่เนี่ย
ยืนยันว่าได้ดูรูปของบังแจ๊กแล้วไม่มีเชือก
นะฮะ เนี่ยเราเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะพี่อุ๋ย

บอกว่ายังติดตัวคุณแตงโมอยู่

แต่สสเต้บอกว่าผมดูรูปของบังแจ๊กแล้วเนี่ย

ท่านเลขาเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่า

จะต้องต้องแคปแล้วก็ไปแหกไปซูมดูไหม

โอ้โหนี่ฮะโอ้ตอบโต้กันแบบช็อตต่อช็อตกันเลยนะ

ว่าไปเจอใบหูกวางที่ติดกับผ้าลูกไม้

ทีมข่าวของเรานะฮะเราก็ถามไปยัง

จากคณะวรรณศาสตร์ของมเกษตรเลยนะครับ
รองศาสตราจารย์ดรสลาวุฒิสังแก้วนะฮะ
เกี่ยวกับลักษณะใบไม้ที่มันติดกับผ้า
ที่บางแจ๊กเอามาโชว์นะ อาจารย์สลาวุฒิบอกว่า
จากภาพที่ปรากฏเนี่ยพบว่าคั่วผลของพืช
มันหลุดออกไปแล้ว ดังนั้นมันจึงมีผล
ต่อการระบุชนิดของพืชแต่ถ้าในเชิงวิเคราะห์นะ
คาดว่าน่าจะเป็นผลของพวกไม้เลื้อยในสกุล
แบบพวก แก้วมือไว นี่นะฮะแต่ยังไม่ทราบชนิด
ซึ่งการระบุชนิดของพืชเนี่ยถ้าจะระบุได้
ต้องวิเคราะห์จากคั่วผลของพืชรวมถึงพวกใบย่อยของพืชด้วย
เราก็ถามต่อว่าเอาอย่างนี้อาจารย์ เอาแบบง่ายเลยว่าตกลงมันใช่
เอาใบทองกวาวไหมอ่าถ้าไม่ใช่หูกวางใช่ใบทองกวาวไหม
ที่พี่เต้เขาลงเรือวันนี้เนี่ย อาจารย์สารวุฒิบอกว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ
เพราะรูปทรงมันต่างกันเยอะมากอ่านี่เราก็พยายามสืบค้นสืบหาให้

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะค่ะ
บอกว่าไม่ต้องไปดูด้วยซ้ำว่าคือใบอะไร

ต้นมันไม่ใช่แล้วอะจะไปดูทำไมถึงใบไม้ที่ติดอยู่กับผ้า

ภาคภูมิจะไปดูใบไม้ทำไมเนี่ย ไม่ต้องไปดูแล้วเสียเวลามันไม่ใช่ ก็อ้าว คือเอาจริง เออเห็นไหม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเข้าใจในความพยายามความตั้งใจในการช่วยคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา ครับ
แต่ในมุมกลับอันนี้ก็ต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้
ว่าการที่คุณอยู่ดีเอาสิ่งที่คุณบอกว่าเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานสำคัญ
เฟซบุ๊กอย่างเงี้ย เอามาไลฟ์กันเลยแบบเนี้ยโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบก่อนอะ ใช่
สับสนนะ สังคม สับสนนะงด ออกไปก่อนเลยครับ
แล้วอย่าลืมว่าคุณมงคลกิจคือสอสอนะฮะ
ใช่มันจะยิ่งสับสนกันไปใหญ่นะ
คุณกิจสนะก็เป็นทนายความที่ทำคดีคุณแตงโมมาตั้งแต่แรก
คือ ยังไม่ควรจะรีบเอาออกมาบอกหรือเปล่า ตอนนี้จะไม่ได้ทำ
คุณมีจริงมีอยู่ในมือจริงส่งเจ้าหน้าที่ไปเลย
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากัน
อันนี้คือเอามาพูดเลยแล้วมันก็ กลายเป็นว่า ว่ามันใช่หรือไม่
คนก็ถกกันไงใช่หรือไม่ใช่
ยังไงกันแน่สับสนกันไปใหญ่เลยอะ